เหตุสลดหญิงสูงอายุป่วยอันไซเมอร์
เดินอยู่บนถนนนะครับแล้วก็ถูกฟอร์จูเนอร์ชน
อ้างว่ามองไม่เห็นเพราะว่าแถวนั้นมืดนะครับ
ตำรวจสพสุวรรณภูมิเข้าตรวจสอบเหตุ
รถยนต์ชนคนเดินถนนเสียชีวิตที่ถนน
สายบ้านดอนยางบ้านตังหมองหมู่๔
ตำบลหินกองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
พบผู้เสียชีวิตก็คือนางหอมสุวรรณธาดาอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี
สภาพศพสวมกางเกงเอวยืดลายผ้าถุง
เสื้อคอกระเช้าสีเขียวแขนขาหักผิดรูป

ทะเบียนกไก่บใบไม้เจ็ดเก้าศูนย์เก้าขอนแก่น
สภาพด้านหน้าซ้ายมีร่องรอยการถูกชนนะครับ

โดยมีนายสมภารสวัสดิ์ผลอายุ หกสิบเอ็ด ปีเป็นคนขับ

เพราะตัวเขาเองมองไม่เห็นว่าผู้เสียชีวิต
เดินอยู่บนถนนเพราะตรงนั้นมันมืดนะครับ

ผู้เสียชีวิตหรือว่าคุณยายหอม

มักจะเดินเรื่อยเปื่อยไม่มีจุดหมายปลายทาง
ญาติญาติต้องออกตามหาหลายครั้ง

ขี่รถจักรยานยนต์มาพบคุณยายหอม
เดินอยู่บนถนนแล้วนะญาติขี่มา
แล้วก็มาเจอคุณยายหอมตอนหัวค่ำ
ห่างจากบ้านของคุณยายประมาณสี่กิโลเมตร
ก็เลยถามโอ้โหยายทำไมเดินมาไกลจัง
แล้วก็บอกให้ยายหอมเข้าไปเดินบนทางเท้าซะ

มารับตัวคุณยายกลับบ้าน
ระยะเวลาห้านาทีเท่านั้นเอง

ก็คาดว่าคงชนคุณยาย
หันไปดูเป็นเช่นนั้นจริงด้วยนะครับ
แกนั่งอยู่กลางถนนเลย

แล้วก็แล้วก็เห็นรถ

ครับ จอดรถแล้วก็
ดึงเขาออกมา มามา

ครับ พอดีเดินตามมาจาก ผมเห็น ผมเห็น

ก็เลยจะว่าจะชาวบ้านมาช่วย

พอดีรถคันนี้วิ่งมาก็เลยชน
พอดีลุงลุงมาถึงตรงนี้แล้วจะไปบอกเพื่อนบ้าน

ส่งบ้านกำลังไลน์
ผู้ใหญ่สมจิตอยู่ พอดี
นี่แหละครับก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะฮะ
ก็ต้องเตือนไปถึงญาติพี่น้องด้วย

แล้วก็โดยเฉพาะเป็นผู้ป่วยด้วยนะครับ